ที่ชัยนาธใช่ไหมที่ชัยนาธก็เป็นกลุ่มน้องที่เหมือนก็ทำตามสัญญากันไปนะคะ
ยังมีอีกหลายที่ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองทำได้
อย่างน้องที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก็ส่งกำลังใจส่งคำโวยพรเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสิบสามคนที่ออกมาจากถ้ำยังปลอดภัย
นายนิรมิตด่วนกระโทกผู้อำนวยการโรงเรียนปักทงชัยประชานิรมิตร
พร้อมกับนางสาวนัทธิดาทวีเดชคุณครูสอนภาษาญี่ปุ่นค่ะ
แล้วก็ยังมีคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
นอกจากนี้ก็ยังมีนักเรียนอีก สามพัน คนมาทำกิจกรรมหน้าเสาธงที่เรียกว่าวันธนบตะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับความรักความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวญี่ปุ่นนั่นแหละ
และทั้งหมดก็ใส่ชุดกิโมโนล้อมวงเปิดเพลงและเล่นของญี่ปุ่นค่ะ
เขาเปรียบเสมือนว่าหัวใจทุกดวงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ไม่แค่นั้นทุกคนยังได้เขียนการ์ดขอพรเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
มีข้อความบอกว่าจูซังเมโนโกบุจิโออิโนริอิตาชิมัส

ฉันรู้สึกเหมือนอ่านอาขยานยังไงไม่ค่อยมันญี่ปุ่นเท่าไหร่
คือเอาแปลแล้วกันนะข้ามมันไปแล้วกันคือแปลว่าขอให้ทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตแข็งแรงและปลอดภัย
เสร็จแล้วก็เอาไปติดไว้ที่ต้นไผ่นะคะเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แต่ละโรงเรียนเขาแสดงออกต่างกันไปนะคะ
และนอกจากนี้ก็ยังชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลย
แล้วก็ส่งกำลังใจไปบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จในภารกิจครั้งนี้

คืออย่างน้อยส่งเสริมให้กับน้องนักเรียน
เขาได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศไปในตัว

เด็กสมัยนี้เนี่ยคือต้องพูดได้เกินสองภาษาแล้วนะ
ไทยกับอังกฤษไม่ได้อย่างสองอย่างไม่ได้แล้ว

ญี่ปุ่นอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่คนเรียน

ว่าไปไม่อยากจะคุยเลย